เรื่องของความหึงหวงเนี่ยมันอันตรายเหลือเกินนะ
คนเราถ้าเกิดว่ามันเลือดขึ้นหน้าขึ้นมาหึงมากขึ้นมาสุดท้ายมันก็เกิดความสูญเสียขึ้นมาได้
อย่างเหตุการณ์ที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยบทสรุปของมันก็คือเรื่องของความหึงหวงที่
ฝ่ายสามีนั้นหึงภรรยาเป็นอย่างมากแต่งงานกันมาสองปีมีลูกกันแล้วหนึ่งคนก็ยังหึงหวงอยู่
ว่าผู้หญิงจะไปมีผู้ชายคนใหม่นะฮะเคลียร์กันไม่ได้แล้วก็ฆ่ากันตาย
เพราะว่าชาวบ้านไปเจอรถกระบะจอดติดเครื่องอยู่ในไร่มันสัมปะหลัง
ในรถเนี่ยมีศพชายหญิงคู่หนึ่งนะฮะ
ก็แจ้งตำรวจกู้ภัยแล้วก็แพทย์เวรเข้าไปตรวจสอบ

มันคือไร่มันสัมปะหลังในพื้นที่บ้านทุ่งครองนะฮะ
ตะบนทุ่งครองอำเภอคำม่วงที่กรสินกระบะ
คันนี้ก็คือสองทพุเท่าพอสำเภาห้าสองสามสามทะเบียนกรุงเทพมหานคร ในรถเนี่ยมีศพอยู่สองศพแต่รถเนี่ยสตาร์ทเครื่องติดเอาไว้นะที่เบาะหน้าข้างคนขับเนี่ยไปเจอศพนางสาวเมธาวีทิพย์สุดอายุยี่สิบปีถูกมีดเนี่ยแทงอกไปสามแผล
ไปโดนตัดคั่วหัวใจเสียชีวิตขาที่ลักษณะนั่งอยู่นะฮะตรงที่พักเท้านะครับ
นะฮะลำตัวแล้วก็ศีรษะเนี่ยเอ็นพิงไปกับเบาะนะครับ
ตัวเธอเนี่ยลงไปอยู่ที่พักเท้าส่วนที่ฝั่งคนขับไปเจอศพนาย
ธัญรัฐบางสาลีอายุยี่สิบเอ็ดก็เป็นสามีลักษณะเขาเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
เขาดึงเข็มขัดนิรภัยมาพันคอเขา นะฮะแล้วก็มัดกับที่จับมือเหนือประตูเนี่ย
แล้วก็ลักษณะคือนั่งเอาตัวพาดมาที่รถแล้วก็แล้วก็เสียชีวิตลักษณะแบบนี้
คือเท้าเขาถึงพื้นนะครับแต่เขาผูกคอด้วยเข็มขัดนิรภัยแล้วก็เสียชีวิต
นะไม่รู้ว่าเขาฝืนยังไงถึงถึงรัดคออย่างนี้นะครับ
สภาพศพเนี่ยทิ้งตัวไว้นะแล้วฝั่งผู้ชายเองก็ไม่ได้สวมรองเท้าด้วย
ในรถก็มีมีดปลายแหลมเนี่ยเปื้อนเลือดตกอยู่ที่เบาะด้วยที่หลังแคปนะครับ
ว่าเพิ่งซื้อมาเพราะว่าไอ้หนังสติ๊กที่มันพันเนี่ยยังคงติดอยู่เลยนะฮะ
ทีนี้ไปสอบสวนญาติญาติเนี่ยทราบว่าก็สองคนนี้นะ
ธัญรัฐกับเมธาวีเนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะ
พากันไปทำงานที่กรุงเทพแต่ว่าเขาทะเลาะกันบ่อย
เพราะว่าฝ่ายผู้ชายระแวงว่าผู้หญิงจะมีผู้ชายคนอื่นจะปันใจให้ชายอื่น
เพราะว่าไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน
ภรรยาก็อาทะเลาะมากก็รำคาญ
ก็หนีกลับมาอยู่กับแม่ที่กรสินผู้ชายก็ตามมาง้อขอคืนดี
วันที่มันเกิดเหตุคือเช้าของวันที่เก้าที่ผ่านมา
ฝ่ายผู้ชายเนี่ยขับกระบะออกจากบ้านบอกที่บ้านว่าจะกลับกรุงเทพแล้ว
แต่ระหว่างทางเหมือนเปลี่ยนใจครับโทรศัพท์ไปนัดภรรยาขอเคลียร์หน่อย
แต่ว่าระหว่างนัดเคลียร์ใจเนี่ยฝ่ายผู้ชายเนี่ยไปแวะซื้อมีดไปด้วย
แวะซื้อมีดปลายแหลมข้างทางพกไปด้วย
จากนั้นตัวสามีก็รับภรรยาขึ้นกระบะมา
แต่คุยไม่รู้เรื่องไม่สำเร็จทะเลาะกันหนักขึ้นหนักขึ้น
สามีก็เลยเหมือนจะบันดาลโทษะเอามีดจ้วงแทงไปที่อกซ้ายของภรรยา
เสียชีวิตแล้วก็เอามีดเนี่ยตัดเข็มขัดนิรภัย
ผูกไว้กับที่จับแล้วก็ผูกคอตัวเองเสียชีวิตตามไปเป็นศพที่สอง
ตำรวจไปถามแม่ของนางสาวเมธาวีชื่อว่านางนุชรินชูช้างอายุสี่สิบสามปี
เขาก็บอกว่าก็ลูกสาวก็แต่งงานกับลูกเขยอยู่กินกันมามีลูกหนึ่งคนอายุสองขวบเนี่ย
ทั้งคู่ก็ไปทำงานในกรุงเทพนะที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยนะ
จนกระทั่งพักหลังลูกสาวโทรมาปรับทุกข์เล่าให้ฟังเขาหึงหนักมาก
ลูกสาวทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟฝ่ายลูกเขยเนี่ยเป็นคนขับรถส่งของ
แต่พอเลิกงานปุ๊บเนี่ยฝ่ายผู้ชายต้องบังคับให้ผู้หญิงเนี่ย
ห่วงมากต้องไปด้วยกันล่าสุดทะเลาะกันถูกสามีไล่ออกจาก
บ้านกล่าวหาว่ามีผู้ชายคนอื่นนะสงสารลูกมากก็บอก
ลูกกลับบ้านมาแล้วกันกลับมากรสินก็ไม่คาดคิดว่า
สุดท้ายลูกเขยจะตามมาแล้วก็มาก่อเหตุฆ่ากันตายแบบนี้
สุดท้ายลูกอายุสองขวบเนี่ยลูกชายเนี่ยก็กลายเป็นเด็กกำพาทั้งพ่อทั้งแม่
เหตุผลคือแค่ความหึงหวงเท่านั้นเองนะครับ